ชาวอินเดียกว่าหนึ่งล้านหกแสนคนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมนะครับ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
เช่นเดียวกับหลายพื้นที่ของเนปานที่กำลังจมอยู่ใต้น้ำ
มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ห้าสิบแปด คนครับ
เป็นภาพจากวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำแห่งหนึ่งของเมืองบุตวาน
ประเทศเนปานเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่สร้างความแตกตื่น
ให้กับประชาชนที่กำลังเฝ้าดูระดับน้ำในบริเวณใกล้เคียง
จนต้องวิ่งหนีกันอย่างอ้นละหมานนะครับ
ซึ่งหลายพื้นที่ของเนปานก็กำลังเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลัน

อิทธิพลของฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชน
ถนนหนทางและพื้นที่การเกษตรจมอยู่ใต้น้ำ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้แล้ว

ขณะที่ชาวบ้านในอำเภอปันป่าทางตะวันตกของประเทศ
เริ่มเข้าไปสำรวจความเสียหายของบ้านเรือน

ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานแข่งกับเวลา
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินเพื่อลำเลียงประชาชน
ยังติดค้างอยู่ริมแม่น้ำราบติไปอย่างพื้นที่ปลอดภัย

กำลังเผชิญกับปัญหาอุทธกภัยครั้งรุนแรงเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะที่รัฐพิหารหรยานาและอัสสัม

ชาวบ้านต้องอพยพจากพื้นที่ไปอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวของรัฐบาล
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาอีกหลังจากนี้
ท่ามกลางความกังวลว่าจะสร้างความเสียหาย
ให้กับหลายรัฐของอินเดียที่เป็นแหล่งปลูกชาที่สำคัญ
ซึ่งเคยเผชิญกับวิกฤตน้ำท่วมครั้งเลวร้ายเมื่อ สี่ ปีก่อน
ฆ่าชีวิตประชาชนไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนครับ